ฝากเตือนกันอีกนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหทำไมโจรมันอุกอาจชุกชุมกันแบบนี้
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งโดนโจรลักทรัพย์
รักทั้งเงินรักทั้งของแล้วที่สำคัญรักของรักไปด้วย

หยุดนะเจ้าโจรใจสา
มาที่ร้านครัวต้นใส
พี่ละคิดอยู่เมื่อไหร่จะได้จังหวะให้พี่ได้ร้อง
พี่ก็ร้องไป
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง

เตรงเตรงเต็งเต็งเต็งเตรง

ราชร้านเนี่ยโจรบุกเข้ามาขโมยของในร้านเจ็บใจเหลือเกิน
คุณพี่พินโยจันทรพัฒน์อายุห้าสิบปีเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังนะ
โจรเนี่ยมาขึ้นร้านเขาตอนที่เขาออกไปซื้อกับข้าวซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารให้ลูกค้า
แต่พอเขากลับมาถึงร้านปั๊บเอ๊ะร้านเหมือนถูกงัดอะค่ะที่ร้านมีความผิดปกติ
ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูเลยปรากฏว่าโจรเนี่ยขโมยอะไรไปบ้างรู้ไหมคุณ

แก๊สหุงต้มยกไปทั้งถังแก๊สเลยหรือเปล่า

หายไปเลยอะแก๊สหุงต้มแหละแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหาร
เอาไปกับแก๊สหุงต้มเขาน่าจะหิวข้าวอะนะคะแล้วก็มีเหรียญที่เอาไว้ทอนอะ
จำนวนสามร้อยบาทรวมไปถึงที่สำคัญก็คือครกหินค่ะนี่แหละที่บอกว่าของรัก
ของค่า นะคะครกหินเนี่ยถูกขโมยไปทั้งหมดนี้ถูกขโมยไปหายเกลี้ยงเลย
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยว่าตำรวจโจรเนี่ยบุกร้านแล้ว
ซึ่งตอนนี้พี่เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหมันเครียดมากเลยนะคุณรู้ไหม

คือโจรจะขโมยเงินขโมยแก๊สขโมยวัตถุดิบน้ำปรุงน้ำปลาอะไรขโมยไปเถอะ
แต่มันช้ำใจตรงที่โจรขโมยครกหินสุดรักสุดหวงไปด้วย
โอ้โหของรักของข้า
ใช่วอนเลยนะพี่โจรค่ะเอาครกหินมาคืนคุณพี่เขาหน่อย
เพราะว่าครกหินที่ขโมยไปเนี่ยเป็นครกหินเก่าแก่โบราณ
ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วเขาก็ใช้ครกหินเนี่ยทำมาหากิน
ใช้ทุกอย่างตั้งแต่ตำน้ำพริกให้ลูกค้าจนตำเครื่องแกงจนทำผัดกระเพราอะไรหลายอย่าง
ถ้าคนร้ายเอาครกหินนี้ไปขายที่ไหนนะแล้วมีคนมาแบบรับซื้อติดต่อนะ
ให้ติดต่อเขามาเลยมาบอกเขาเลยเขาจะเป็นคนไปรับซื้อคืนเอง
ตอนนี้คุณตำรวจก็เลยกำลังดำเนินการตามจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเจ้าของร้านด้วยขอให้ได้ครกหินที่เป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษเนี่ยกลับคืนมา
แล้วก็ต้องเตือนภัยกันด้วยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าใครที่อยู่แถวนั้นน่ะตอนนี้ยังจับโจรไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าล็อกบ้านล็อกร้านของเราให้ดีด้วยนะ

อย่าทิ้งเงินไว้เอออย่าทิ้งเงินไว้แล้วกันอย่างน้อยของนอกกายเดี๋ยวเราก็ไปซื้อใหม่แต่ว่าเงินทอนสามร้อยบาทอะไรเงี้ยกวาดไปหมดเลยนะโจรร้านนี้นะคะ
แต่ว่าที่เรานำมาเสนอข่าวนี้ก็เพราะว่า ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว
โหเด้งอย่างกับติดสปริง อ้าวใช่ติดสปริงไว้